มาจ้าแรกเข้ามาตลอดตลาดของเรามาแล้วจ้า
ได้เวลาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันแล้วนะคะ
ไปดูซิว่าราคาเนื้อสัตว์วันนี้ปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ยังคงที่ที่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ค่ะสี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองนะจ๊ะ

ผักนี้ก็ยังคงมีความผันผวนกันอยู่
กาดขาวนะคะกิโลกรัมละเจ็ดบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสองบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละห้าสิบบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบบาทจ้ะ
เอาล่ะราคาสินค้าวันนี้คงที่นะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาจะปรับเปลี่ยนยังไงหรือเปล่
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในตลอดตลาดเหมือนเดิม